ที่สระบุรีเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเป็นเรื่องจริงที่น่าเศร้าในช่วงเวลานี้
ก็อย่างที่ทราบผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าในแต่ละวันก็เยอะเหลือเกิน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศพนะฮะที่สระบุรีนะครับที่เสียชีวิตนะครับเป็นผู้ชายอายุหกสิบเอ็ดปี
แต่หาวัดเผาไม่ได้ อย่างที่ทราบผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าต้องรีบฌาปนกิจนะฮะ นู่น ใช่ค่ะ
กู้ภัยต้องขับรถไปถึงนครนายกอะ ถึงจะได้วัดเผา โอ้ข้ามจังหวัดเลยเหรอคะ
นี่ครับก็มีลูกสาวคนเดียวครับที่มาในงานชาปนกิจศพของคุณพ่อ
คือทางกู้ภัยเนี่ยเย็นเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลวิหารแดงที่จังหวัดสระบุรี
บอกว่าชายวัยหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิตจากการติดโควิดสิบเก้า
กู้ภัยสว่างรัตนไตรสระบุรีแล้วก็อาสาร่วมกระตันยูก็มารับศพนะฮะ
ก็ใส่ซิปล็อกสามชั้นนะครับตามขั้นตอนบรรจุใส่โลง
แต่หาวัดที่จะช่วยชาปนกิจศพให้ไม่ได้
วัดก็บอกกลัวติดเชื้ออะไรประมาณอย่างนี้
จนสองทุ่มกู้ภัยติดต่อไปวัดโคกสว่างจังหวัดนครนายกนะฮะอยู่คนละจังหวัด
แต่ห่างจากโรงพยาบาลวิหารแดงสักประมาณสิบห้าประมาณสิบห้ากิโลเมตร
เจ้าวาดท่านได้รับฟังท่านบอกมาได้เลย ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะเพราะว่าเห็นใจ
คือชาวบ้านเสียชีวิตจากโควิดเงินทองก็ไม่มีไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วย
แล้วก็มีแค่ลูกสาวคนเดียวนะที่มางานชาปนกิจศพของคุณพ่อได้
เพราะลูกสาวเนี่ยความจริงก็อยู่ที่อื่นจะมาเยี่ยมพ่อที่พ่อติดโควิด
อยู่โรงพยาบาลที่สระบุรีปรากฏมาถึงเอ้าพ่อเสียชีวิต นี่ฮะลูกสาว ค่ะ
แล้วยังหาที่เผาไม่ได้อีกท่านจ้าวัดวัดโคกสว่างเลยบอกว่างั้นมาที่นี่เลย
ติดต่อวัดตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นเพิ่งได้วัดตอนประมาณทุ่มครึ่งกับสองทุ่ม อืม

ครับ ก็จะมีทาง เจ้าวาดของวัดโคกสว่าง ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาครับ

มีความอนุเคราะห์ รับเขา
ขอบคุณนะคะกู้ภัยสว่างที่ให้ความร่วมมือทุกอย่าง
แล้วก็ขอบคุณจริงจริงค่ะค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่พี่เขาก็ดำเนินการแล้วก็
คือประสานงานให้จนเสร็จค่ะ ก็ไปตะเวนหาวัดในเขตของวิหารแดง
นะเขตของวิหารแดงทั้งหมดนะไปยันหินกองไปถึงนู่นนะ
แต่ละวัดก็ไม่มีวัดไหนรับ นะก็ทางนู้นก็เลยมีคนรู้จักเขาติด
ต่อมาที่วัดนะซึ่งอาตมาก็ ว่าเออในเมื่อเขามันดิ้นลนจนถึงที่สุดแล้ว
เขาทำไม่ได้เขาไม่ได้แล้วเขาจะทำยังไง
ก็เลยบอกเอามาก็แล้วกันเดี๋ยวช่วยนะก็ช่วยกัน
ในการบำเพ็ญกุศลชาวพนักกิจไปตามตามสภาพนะก็ไม่ได้คิด เป็นมูลค่า
คิดเป็นอะไรใครจ่ายไม่มีรายจ่ายเราไม่คิดเราไม่มี
ตรงนั้นนะช่วยให้เขาปลดทุกข์ไปนะให้เขาหมดเวรหมดกรรมหมดเวทนากัน
ในเมื่อเขาเดือดร้อนมาแล้วเราก็ช่วยเขา